จากหมาไปดูแมวกันบ้างค่ะกู้ภัยกระบี่เขาบอกว่าทุ่มสุดตัวทุ่มสุดใจเลยจริง
ลูกแมวตัวน้อยมันถูกหมาไล่มันก็หนีหนีเข้าไปอยู่ในท่อระบายน้ำ
แล้วก็ไปติดอยู่ในนั้นนะคะออกมาไม่ได้ตัวก็นิดนึงกู้ภัยก็เลยต้องช่วยกัน
กว่าจะช่วยออกมาได้ทุลักทุเลพอควรเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชานะคะ ต้องใช้เครื่องตัดทางมาตัดเหล็กปากทางท่อระบายน้ำ
ริมถนนกระบี่เขาทองในอำเภอเมืองกระบี่เพราะว่าได้รับแจ้งมาค่ะ
ว่ามีลูกแมวติดอยู่ในท่อระบายน้ำริมถนนแล้วฝนเนี่ยมันก็ตกลงมาแบบนี้ค่ะ
ก็พอตัดเหล็กเป็นช่องให้ยื่นมือเข้าไปได้เนี่ยนะก็พยายามจะล้วงมือเข้าไปเอาไอ้เจ้าลูกแมวตัวน้อยเนี่ยออกมา
แต่พอล้วงมือเข้าไปลูกแมวก็หนีลึกเข้าไปข้างในอีกค่ะ
สิ่งที่กู้ภัยต้องทำคืออะไร นอนราบหน้าแนบพื้นถนนเลย
เพื่อจะเอื้อมเข้าไปจนสุดแขนเอาไอ้เจ้าลูกแมวตัวน้อยเนี่ยออกมาจนได้ค่ะ
คืออย่างที่บอกอะมันคงหนีหมามาแล้วก็วิ่งจู๊ดเข้าไปซุกอยู่ในสุดปลายท่อเนี่ยนะคะ
แล้วก็ออกมาไม่ได้สุดท้ายพลเมืองดีที่โทรไปแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยนั่นแหละ
บอกว่าขอเอาเจ้าลูกแมวตัวนี้กลับไปดูแลก็แล้วกัน
พลเมืองดีก็เป็นผู้หญิงนี่แหละค่ะ